หลังการยึดอำนาจจากรัฐบาลทักษิณชินวัตรของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติหรือคมช.
ได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐ หรือคตส.
ขึ้นมาควานหาหลักฐานเพื่อมัดอดีตนายกให้ดิ้นไม่หลุด
หนึ่งในความผิดที่ถูกคอตสหยิบขึ้นมาเล่นงาน
คือการตรวจสอบการเสียภาษีจากการขายหุ้นชินคอปให้กับเทมาเซก
ที่มีการทำนิติกรรมอำพรางด้วยการโอนและขายหุ้นให้กับนอมินี
และคนในตระกูลชินวัฒน์ในราคาต่ำกว่าราคาในตลาดหลักทรัพย์
โดยไม่ต้องจ่ายภาษีตั้งแต่ปี สองพันห้า
คดีนี้คอตสพบว่าคนรับใช้ของคุณหญิงพจมาน
ขายหุ้นบริษัทชินวัฒน์คอมพิวเตอร์ให้กับนายบรรณพฤษดามาพงศ์
ล้านหุ้น ราคาหุ้นละ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาท
เป็นเงิน เจ็ดร้อยสามสิบแปด ล้านบาท โดยไม่เสียภาษี
เพราะหากเสียภาษีรัฐจะได้เงิน สองร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท
และปปชยังตรวจพบว่านายบรรณพจน์ไม่ได้ซื้อหุ้นดังกล่าว

เพราะเช็คที่สั่งจ่ายเงินค่าหุ้นเป็นของคุณหญิงพจมาน

ขายหุ้นให้กับนายพานทองแท้ชินวัตร เจ็ดสิบสามจุดสี่ ล้านหุ้น

ขณะที่ราคาในตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ทำให้นายพานทองแท้ได้รับส่วนต่างราคาหุ้นทันที หนึ่งหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท
และหากต้องจ่ายภาษี สามพันแปดร้อย ล้านบาท คือตัวเลขนั้น

ให้กับนายบรรณพฤษอีกกว่า ยี่สิบหก ล้านหุ้น

ทำให้นายบรรณพฤษได้รับส่วนต่างอีก สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท
คิดเป็นภาษีหากต้องจ่ายเบาๆอีก หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ล้านบาท
ประเด็นหลักของคดีนี้คือการขายหุ้นชินคอป
ตลาดหลักทรัพย์ให้กองทุนเทมาเซกสิงคโปร์
ในราคา เจ็ดจุดสาม หมื่นล้านบาทโดยไม่เสียภาษี
ทำให้นายพานทองแท้และนางสาวพินทองทาชินวัฒน์
ได้รับผลประโยชน์ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย ล้านบาท
และหากต้องจ่ายภาษีจะคิดเป็นเม็ดเงินถึง ห้าพันแปดร้อยสี่สิบหก ล้านบาท
เมื่อคอตสพบเส้นทางหลบเลี่ยงเช่นนี้
จึงนำหลักฐานทั้งหมดส่งต่อศาล
สุดท้ายศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าทักษิณเอื้อประโยชน์ให้แก่บริษัท
ได้รับสัมปทานดำเนินกิจการโทรศัพท์เคลื่อนที่
จากองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยหรือทสทชื่อในขณะนั้น
ได้รับสัมปทานดำเนินกิจการโทรศัพท์เคลื่อนที่
จากการสื่อสารแห่งประเทศไทยหรือกศธชื่อขณะนั้น
โดยทั้งสองบริษัทเป็นบริษัทในเครือของบริษัทชินคอป
ซึ่งจำเลยเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่
ให้ทั้งสองบริษัทได้รับคืนเงินภาษีสรรพสามิตที่ชำระแล้ว
โดยมีสิทธิ์นำไปหักออกจากค่าสัมปทาน
ที่ต้องนำส่งให้คอทศและกศธ.
เป็นผลทำให้ทั้งสองหน่วยงานได้รับความเสียหาย
ศาลจึงพิพากษาจำคุกทักษิณห้าปีไม่รอลงอาญา
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน